แต่เหตุการณ์นี้ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากเพราะว่าสุดท้ายแล้วช่วยไม่ได้ครับไม่สามารถจะทำให้เขารอดชีวิตได้นะฮะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมครับและกลายเป็นเรื่องที่ต้องบอกก่อนนะครับความเชื่อส่วนบุคคล ผู้หญิงคนนี้เหมือนวิญญาณจะมาเข้าสิงร่างเธอเพื่อจะมาบอกเล่าแล้วแฉว่าคนตายเนี่ยถูกคนก่อเหตุฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
ขนาดไหน ไปดูครับ
ไม่ยอมไม่ยอมมาทำหนู จะให้ทำไงให้แม่ทำไงบอก

เอามันมาขอเข้ามา เอามันมา

นั่นแหละให้มันโดนเหมือนที่หนูโดนบ้าง แล้วจะให้ไปหามันที่ไหน

นี่ครับคือทุกคนในงานศพก็ล้อมวง
แล้วก็ตั้งใจฟังที่ผู้หญิงคนนี้เขาเล่าออกมาแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะฮะ
กับแม่ของผู้ตายเชื่อว่าวิญญาณลูกชายมาเข้าสิ่งร่างผู้หญิงคนนี้ครับ
งานศพของนายธนกรอายุสิบเจ็ดครับ
ตายเพราะว่าถูกอดีตพ่อตาใช้มีดฟันและแทง
ครอบครัวตั้งสวดศพที่บ้านสามคืน
ปรากฏว่าคืนที่สองฮะ ระหว่างที่แขกมาร่วมงานจู่
ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้ครับชื่อว่าคุณวันนิสาอายุ
เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตาย จู่มีอาการแปลก
แล้วก็ร้องไห้ร้องห่มแล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่าง
เป็นฉากฉากเลยเหมือนกับวิญญาณผู้ตายมาเข้าสิ่งร่างเธอ
แล้วนอกจากนี้นะครับพูดคุยกับคนในบ้าน
ในวันที่ถูกฆ่าบอกว่าอดีตพ่อตาเนี่ยโหดเยี่ยมยังไง
ใจร้ายยังไงจงใจทำร้ายเขาขณะที่ลงจากรถ
ใช้มีดแทงและฟัน เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไป สิบเอ็ด กุมภาครับ
อดีตพ่อตาคนที่ก่อเหตุใช้มีดฟันที่คอและหลังแขนซ้าย
รวมไปถึงแทงที่ท้องจนทะลุด้านหลังของนายธนากรผู้ตายนะฮะ
พยายามที่จะยื้อชีวิตตอนแรกอาการสาหัสเร่งส่งให้ถึงมือหมอโดยเร็ว
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้
คนก่อเหตุเองก็มอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
สภ.ทับทันในพื้นที่อุทัยธานีครับแต่เห็นว่าได้ประกันตัวออกมา
ล่าสุดครับ ทางคุณพ่อและคุณแม่ของผู้ตายเดินทางไปเก็บอัฐิของลูก
ที่วัดเขาปัทวีหลังจากที่มีพิธีเผาศพเสร็จสิ้น
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดก็นำอัฐิเนี่ยเอามาไว้ที่บ้าน
สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวเล่าให้ฟังก็คือเหมือนกับลูกชายพูดเป็นลางด้วย
คุณขวัญคุณผู้ชม ประโยคสุดท้ายที่ลูกพูดกับย่าก็คือ
บอกว่าย่าขอเที่ยวคืนสุดท้าย ประโยคนี้ครับตอนแรกฟังก็ผ่าน
ไม่ได้เอกใจอะไรแต่พอมารู้อีกทีอ้าว ออกไปรอบนี้แล้วไปโดนฆ่า
นั่นคือการเที่ยวครั้งสุดท้ายแบบที่ลูกเขาขอจริงที่หลานเขาขอจริงหรือเนี่ย
แล้วนอกจากนี้บอกด้วยครับ แล้วผมจะบวชให้แม่ เหมือนกับเตรียมตั้งใจ
จะทำบุญให้กับครอบครัวแล้วอะ สุดท้ายก็มาด่วนจากไปนี่นะฮะ
นอกจากนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปภาพตอนแรกอีกสักครั้งหนึ่ง
ภาพตอนแรกบรรยากาศงานศพที่คนลุมล้อมนั่นคือครั้งแรกที่ทุกคนเห็นนะฮะ
หลังจากนั้นภาพด้านขวาที่คุณขวัญและคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย
จะมีคุณพ่อคุณแม่นั่งประกบซ้ายขวานี่คือครั้งที่สอง
ที่เหมือนกับว่าขอให้วิญญาณลูกมาเพื่อมาเข้าร่างของผู้หญิงคนนี้
แล้วเล่าเหตุการณ์อีกครั้ง แล้วเกิดอะไรขึ้นจากนั้น

เขาแทงผม ผมยังไม่ได้สู้เลย ผมไม่มีโอกาสได้สู้ด้วย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำแต่สำหรับความรู้สึกผม ผมคิดว่าเขาฆ่าผมแบบตั้งใจ ไปไปดีแล้วนะ อย่าคิดมาก อย่าแค่ค้านนะนะ ครับผมยอมรับ อย่ายอมมัน
ไปดีลูก ไปดีลูกไปดีกับยายเด้อ เอา เอาหมอนไหม แม่หมอนไหม แล้วหมอนนี่แล้วก็แม่นะ